พาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่จุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
ตรงนี้ประชาชนก็ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเลยคือมาจับจองพื้นที่แล้วนะคะ
เพื่อที่จะรอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทค่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันเลยกับคุณวัชรีดวงใสนะคะ
รายงานสดมาจากจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณจุดคัดกรองที่สี่
หรือว่าจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
มีเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสานะคะมาร่วมกันทำความสะอาด
เพื่อรองรับประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้า
ขณะที่ประชาชนเองนะคะก็มารอเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นกันค่ะ
เจ้าหน้าที่เตรียมเปิดจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ให้ประชาชนผ่านเข้าแล้วนะคะ
มีตำรวจกว่าสิบนายคอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกในพื้นที่ค่ะ
ขณะที่ประชาชนเองนะคะก็มารอตั้งแต่ตีห้าด้วย
อย่างประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีกลุ่มนี้ค่ะ
มารอเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมา
โดยบอกว่าพระราชพิธีนี้เป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ประชาชนจะได้มีโอกาสเป็นประจักษ์พยาน
และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกันค่ะ
และวันนี้ก็ได้พาหลานมาดูด้วยเพราะว่ายังอยู่ในช่วงปิดเทอม
และเตรียมร่มพัดและน้ำมาด้วยค่ะเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศ
เช่นเดียวกับเด็กชายอัครพงศ์หม่อมดาววัยสิบขวบคนนี้นะคะ
ก็บอกว่าขอตามมาด้วยค่ะเพราะอยากเห็นสถานที่จริง
และเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาร่วมพระราชพิธี
และเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นวัยเดียวกันนะคะมาร่วมชมนาทีประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วยค่ะ
อยากมาดูราชพิธีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพากันมา

สบายๆเลย เตรียมพร้อม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะด้านในเดี๋ยวเราจะพอเข้าไปปุ๊บคิดว่าสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร น่าจะดู
ว่าตรงไหนเราจะนั่งเหมาะนะวันที่ท่านเสด็จผ่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันที่เสด็จผ่านให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีวันนั้นน่าจะอยู่ตรงไหนดี
นี่มาดูพื้นที่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนดีที่แบบพอพักว่ามันต้องใช้เวลารอพอสมควรนาน
เราก็คงเข้าจุดคัดกรองแต่เร็วเหมือนกันแหละจะได้แบบ
รู้สึกดีใจมากเลย
ครับอยากเห็นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตเรา

แล้วก็เดี๋ยววันวันศุกร์ก็จะมาอีกเนาะ

เชิญชวนประชาชนหน่อยค่ะ

มาเป็นงานใหญ่งานครั้งแรกในชีวิตเราก็ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ
การเข้าจุดคัดกรองนะคะประชาชน
เพียงแค่นำบัตรประชาชนมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ชาวต่างชาติก็สามารถเข้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
หรือชมริ้วขบวนได้โดยนำพาสปอร์ตเข้าจุดคัดกรอง
ส่วนแรงงานต่างด้าวใช้บัตรแรงงานต่างด้าวสีชมพูค่ะ
ขณะที่บริเวณจุดคัดกรองนะคะ
ก็มีการนำไม้ดอกไม้ประดับมาประดับประดาพื้นที่อย่างสวยงาม
ประชาชนที่มารอเข้าจุดคัดกรองก็สามารถถ่ายภาพสวยเช็คอินกันได้ค่ะ
ส่วนจุดบริการประชาชนบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเก้าอี้ไปวางแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับประชาชนที่จะมาพักก่อนเข้าจุดคัดกรองสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
แล้วก็มีรอปภประมาณสิบคนนะคะมาคอยดูแลพื้นที่
ก่อนจะเปิดให้ประชาชนผ่านเข้าจุดคัดกรองในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้
แล้วก็จะมีน้ำดื่มรวมถึงเต็นต์พยาบาลคอยบริการด้วยค่ะ
คุณผู้ชมยังสามารถเดินทางมาที่จุดคัดกรองที่สี่หรือจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
มีเจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจุดคัดกรองที่สี่ค่ะ